ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา

เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
เยอะ

พะแพง ธนัยนันท์ธีราเต็มปรีชา

และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เกาะลอย
เกาะขนาดเล็กกลางทะเลที่อยู่ห่างจากชายฝั่งเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับ
สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
และยังเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบอีกด้วยนะครับ
และอีกทั้งยังเป็นท่าเรือสำคัญที่จะพาไปยังเกาะสีชังครับผมครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีวัดเกาะลอยศรีมหาราชาครับที่ตั้งอยู่บนเกาะนี้นะครับ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นไปกราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยครับผม
แต่ที่นี่นะครับเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ
และภารกิจที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับในวันนี้นั่นก็คือ
โอ้โหเรียกว่ามีความสุขทุกครั้ง
และทีมไหนนะครับสามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด

ส่วนทีมที่แพ้ครับ คุณจะต้องเจอกับบทลงโทษ
ที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

ไปแย่งผู้หญิงมา เอาเอาเอา

และร้านทั้ง สาม ร้านที่คุณจะต้องไปในวันนี้นะครับ

ร้านที่ หนึ่ง ร้านภูทะเล

ร้านที่สองครับร้านป้อมกินแล้วรวย

และร้านที่ สาม ครับ Olim House

ริมเฮาส์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าริมทะเล เออ

เหลืออะไรละ เจ็ดร้อย ป้อมกินแล้วรวย อะก็ใส่ใส่ถูกไปสักสองสามร้อย เหลือ เหลือเจ็ดร้อยครับ คิดว่าถูก อะสองสามร้อย
เท่าไหร่อะ สามไป สองหรือสาม อะสามพี่ และร้านที่สาม สี่ร้อย บาทนะครับสี่ ร้อยบาทครับ
ทีมคุณก๊อฟเบญจพลครับ พร้อมเลย เมื่อกี้ร้านแรกเลยนะภูทะเลอะ
ห้าร้อย บาทเหลืออีก สามพัน บาทครับ อ่าสามพัน เฮียวิเคราะห์เลย สามพันไปเลยตีสามพันไปเลย
เอาไปพันหนึ่งพันหนึ่ง อ่าพันหนึ่ง ครับ สองพันบาทครับ พันหนึ่ง และร้านที่สาม
เยี่ยมครับ ผมขอให้คุณทั้งสองทีมโชคดีกับการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับ
แต่ถ้าคุณตัดสินใจผิด คุณทั้งสองทีมมีสิทธิ์ที่จะโทรหาผม
เพียงทีมละหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะกราบกรานขอให้ผมช่วย
ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ โอ้โหกลับกันเลย
พร้อมไหมครับ พร้อม พร้อมค่ะ

เต้ผิดทางแล้ว ไปไป
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง ห้าร้อยบาท
ร้านที่สอง หนึ่งพัน บาท และร้านที่สาม สองพัน บาทครับ
ส่วนทีมของคุณพระกุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สองพันแปดร้อย บาท
ร้านที่สอง สามร้อยบาท และร้านสุดท้ายร้านที่สามเพียงแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้น
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไรและปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน
นะ กินได้หมดทุกอย่างป่ะ กินได้หมดยกเว้นอาหารที่
มันมีชีส ชอบกินส้มตำอาหารไทยนี่คือที่หนึ่ง อาหารไทยแล้วเป็นอาหารใต้ด้วยนะโอเคโอเคโอเค
ชอบกินอาหารทะเลไหม เอ้ยผมชอบ

ม้านี่มังกรแล้วนะ ไม่ใช่ โอ้ยผ่าได้ไหมวะเนี่ย อ่าไม่ใช่ทะเลเหรอ ทะเลเหรอ นี่นี่กุ้งกุ้งชอบ เออ นี่ไงป้ายภูเลยสามร้อยเมตร ว้ายเย้ใกล้แล้วอะพี่ชยอชยอ ชะลอ ชยอชะลอชะลอ ป่านนี้ไปถึงไหนแล้ววะเนี่ยไอ้ฟูเนี่ย

พูดอย่างนี้แสดงว่ายังไม่รู้ใช่ไหมว่า
ตอนตอนท้ายใครแพ้โดนทำโทษ

เหยียบด่วนครับเฮีย

ร้านภูทะเล ร้านอาหารบรรยากาศดีที่ได้ทั้งวิวบนภูเขาและริมทะเลบางพระ
ที่จะทำให้คุณได้ปล่อยใจไปกับบรรยากาศริมทะเล และได้ทานอาหารอร่อยควบคู่กับบรรยากาศแสนดี
เรื่องของอาหาร วัตถุดิบคัดสรรมาแต่วัตถุดิบจากท้องทะเลที่สดใหม่
ร้านนี้ตั้งอยู่ริมทะเลบางพระศรีราชา มาเลยครับ มาเลยครับ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย้ สวัสดีค่ะ
อันนี้ปลากระพงราดซอสมะขามค่ะราคาสี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ทีมผ้ากุ้งวางเงินไว้ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ได้หกจานนะคะ ครับ
มาจริงฮะปลาหกจาน กินก่อนแพงกินก่อนพระแพงกินก่อน
เมนูปลากระพงทอดราดซอสมะขาม เมนูขึ้นชื่อของร้านที่นำปลากระพงมาทอดกรอบ
แล้วราดด้วยซอสมะขามรสเด็ด สูตรเฉพาะของร้านที่สืบทอดกันมานานกว่า ยี่สิบ ปี
เมื่อคุณได้ทานจะสัมผัสถึงความกรอบและความนุ่มและหวานของเนื้อปลากระพง
ยิ่งเพิ่มความอร่อยด้วยซอสน้ำมะขามที่ราดมาชุ่มฉ่ำ
เพิ่มความอร่อยกับเมนูจานนี้ ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย
แล้วเต ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน ห้าร้อย บาท